คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีผู้ชายคนนึงถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เบื้องต้นนะคะคาดว่าสาเหตุก็คือ
มีกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่พอใจผู้ตาย
เพราะก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยไปห้ามวัยรุ่นไม่ให้ยกพวกตีกัน
เขาไปห้าม กลายเป็นโกรธคนห้าม ฮะ โดน
มายิงคนห้าม ตายค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้ตำรวจสนราชบุรณะได้รับแจ้งนะคะ
ก็เลยไปตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยราชบุรณะ สิบแปด

คนที่ถูกยิงชื่อว่านายอดีศักดิ์ออกกิจวัตร

เพราะว่าโดนยิงหลายจุดนะคะ
คราบเลือดเหล่านี้ญาติบอกว่าก็แผลที่ผู้ตายโดนยิงอะ
คือจริงแล้วถูกไล่ยิงมาตั้งแต่ปากซอยนะ
แล้วเขาก็วิ่งหนีมามาจนมุมที่บ้านของตัวเอง
คนร้ายจะเอาปืนจ่อยิงซ้ำ
โอ้โหพอยิงเสร็จแล้วหนีกันไปดูคราบเลือดสิคะพี่เบิร์ต

ภาพจากกล้องวงจรปิดทีมข่าวของเราเพิ่งได้มาวันนี้
เป็นวินาทีที่กลุ่มคนร้ายเป็นสิบเลยนะคะ
นี่วิ่งเข้าไป วิ่งตามเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ตีสองยี่สิบสองนาทีเนี่ยเพื่อจะเข้าไปก่อเหตุ
แล้วเดี๋ยวผ่านไปสักห้านาที
ตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีไอ้กลุ่มคนร้ายวิ่งออกมาจากซอย
คือก่อเหตุเสร็จแล้วก็วิ่งหนีกัน ดูสิคะ
วันนี้ญาติรับศพในหนุนมารดน้ำศพที่วัดประเสริฐสุธาวาส
บรรยากาศเศร้าค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับในพีนามสมมุตินะคะ
อายุเพิ่งสิบหกเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เพื่อนของเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นซอย สุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้ารุม ทำร้าย สามต่อ หนึ่ง ซอย ยี่สิบเก้า สุขสวัสดิ์ ยี่สิบ เก้า
เขาก็เลยเรียกในหนุนผู้ตายซึ่งเป็นรุ่นพี่ไปช่วยเคลียร์
ไปเคลียร์กับรุ่นพี่วัยรุ่นฝั่งตรงกันข้ามให้หน่อย
เคลียร์ไม่ลงตัวฝั่งตรงกันข้ามขู่ว่าจะมาเอาคืน
ช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆกลุ่มวัยรุ่นซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้ายกพวกมาเลย
ยกพวกมาหาในพีวัยสิบหกอะ แล้วก็มาหาในหนุนด้วยในหนุนผู้ตาย
เนี่ยตอนที่ยกพวกมากัน เขาบอกว่าจริงๆแล้วนัดเจอกันกลางซอยนะคะ อืม
มาเจอกันกลางซอยราชบุรณะสิบแปด พอเจอกันโอ้โหฝ่ายนั้นมีปืน
เจอกันปุ๊บไม่เห็นได้เคลียร์อะไรเลย เจอกันปุ๊บฝั่งนั้นยิงใส่เลยค่ะ ครับ
ยิงใส่แต่ครั้งแรกที่ยิงเหมือนกระสุนมันด้าน ฝั่งนั้นก็เลยพากันขี่รถจักรยานยนต์กลับไป
ตัวในพีกับในหนุนผู้ตายกับเพื่อนอีกสองคนก็เลยขี่รถจักรยานยนต์กลับไปนั่งเล่นที่หน้าบ้านของในหนุนผู้ตาย
ผ่านไปชั่วโมงนึง ฝ่ายตรงกันข้ามโทรมาหาในหนุน บอกว่าขอเคลียร์อีกรอบได้ไหม
ยังไม่จบเหรอคะ ขอเคลียร์อีกรอบได้ไหม ไม่จบสักที
สักพักมากันยี่สิบกว่าคนนะคะวิ่งเข้ามา แล้วก็ผู้ตายได้ยินเสียงหมาเห่าไงเลยรู้เลยว่าอะมันมากันแล้วเลยออกไป หาที่ปากซอย โอ้ ครับ
จังหวะนั้นก็เหมือนเดิมไม่ได้เคลียร์ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงเขายิงใส่เลยยิงใส่ขาของผู้ตายก่อนคือเหมือนกับว่าจะให้แบบไม่ได้วิ่งหนีอะ
วิ่งหนีไม่ไหวคือยิงขาก่อนยิงขาสองข้างเลยนะคะ ผู้ตายก็วิ่งโซซัดโซเซพยายามจะกลับบ้าน ไปล้มที่หน้าบ้านโดนยิงซ้ำ เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะคะ โอ้ โหดจริงๆโอ้โห

ถอยเข้ามาที่บ้านเขาก็วิ่งสวนเข้ามากันเลย

เพื่อนที่เหลือก็ไปด้วยกันวิ่ง
ด้านคุณป้าของผู้ตายค่ะคุณป้าเฉลี่ยวอายุหกสิบ ใครต้อง
ป้าบอกว่าโอ้โหวินาทีที่หลานโดนยิงเนี่ยนะ
คือจริงแล้วได้ยินเสียงปืนตั้งแต่กลางซอยแล้ว
ได้ยินเสียงกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบเลยก็ตื่นลงมาดูอุ้ยเนี่ย
หลานถูกยิงแล้วเห็นเลยนะว่าฝั่งนั้นน่ะเอาปืนจ่อที่หัวหลานอะ
จะยิงซ้ำเอาให้ตาย มีคนสั่งการด้วยนะ ครับ
วัยรุ่นในสิบกว่าคนยืนเรียงลายกันหน้าบ้านอะ
วินาทีที่เห็นคนร้ายกำลังเอาปืนจ่อหัวหลานชาย
เธอนั่งแล้วยกมือไหว้ ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตให้หลานชายว่า โอ้โฮ
อย่ายิงซ้ำเลยอย่ายิงเลยมันบีบหัวใจน่าดูนะ
แต่พี่เบิร์ตคือหลานโดนยิงมาแล้วตั้งหลายแผล
คุณป้าบอกเลือดอาบมาแล้วอะ คนก่อเหตุไม่รู้หรอกว่าเธอคือป้า ครับ
มากันเยอะอะนะแล้วก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
ป้าบอกป้าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครก่อเหตุใครยิงอะไรบ้างมันชุนละมุนอะ
แต่ก่อนที่หลานชายป้าจะสิ้นใจ หลานชายตะโกนด่าคนร้าย
ว่ามึงจะยิงกูเหรอไอ้เต้ย นี่มีชื่อมาละ มึงจะยิงกูเหรอไอ้เต้ย ครับ
ทีมข่าวเลยถามป้าเอาแล้วป้ารู้จักไหมป้าว่าเต้ยคือใคร
ป้าบอกว่าอ๋อเต้ยเพื่อนรุ่นน้องของหลานชาย
หลานชายเคยเลี้ยงดูอุปการะเต้ยเหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะ
กินข้าวอะไรด้วยกันดื่มเหล้าด้วยกัน
ยังเคยมาฉลองวันเกิดหลานที่บ้านป้าเลย
แล้วทำไมอะทำไมเต้ยถึงเครียดแค้นอะไร
พาพวกมายิงหลานถึงบ้านแบบนี้

ป้าก็เลี้ยงตลอดมา
ป้าวิ่งลงมาตอนได้ยินเสียงปืน

เลือดมันเป็นทางมาแล้วมันมาล้มในบ้าน
ล้มแล้วมันมายิงจ่อยิงอีก

ป้าก็ไปไหว้ยืนบอกว่า
ป้าไหว้ละอย่าฆ่าหลานป้าเลย

ป้าบอกว่าป้าอยู่กับสองคนป้าหลานใช่ไหม

หลานทำอะไรมาป้าไม่รู้ป้าอยู่บ้าน

ป้าก็ว่าอย่างนี้บอกอย่าฆ่ามันเลยสงสารมันเถอะ
สงสารป้ามันเจ็บเยอะแล้วอะไรป้าก็พูดใช่ไหม

ไอ้คนนั้นน่ะที่บอกให้สั่ง
สั่งอะเขาบอกว่าอ้าวกูยกให้มึงครั้งหนึ่ง
ทีนี้พอได้ชื่อมาแล้วไอ้เต้ยเนี่ยค่ะ
ตำรวจสนราชบุรณะออกหมายจับเต้ยเลยค่ะ
นายสืบวงทรัพย์อนันต์กุลอายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้นะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต